ก็คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปดูผู้สื่อข่าวของเราอีกหนึ่งคน
อยู่ที่จุดอบตโป่งผา
จุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่เมื่อตอนบ่ายสองโมงห้าสิบห้าเนี่ย
ท่านผบสอรก็มีการแถลงข่าวไปด้วย
แล้วก็เดี๋ยวไปฟังกันความเดือดร้อนของชาวบ้าน
หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้แล้วชาวบ้านเขาก็ยินดีนะ
ที่บอกว่าพื้นที่นาเขายินดีรับน้ำเพื่อให้ระบายน้ำออกจากถ้ำ
เดี๋ยวไปติดตามรายละเอียดความคืบหน้านี้พร้อมกัน
จากผู้สื่อข่าวของเราคุณยุธยาตุ้มมี
รายงานจากอบตโป่งผาจังหวัดเชียงราย

นับเป็นข่าวดีแล้วก็ทำให้หลายๆคนมีความหวังอีกครั้งหนึ่ง
ว่าภารกิจที่จะเข้าไปช่วยเหลืออีกเก้าคนที่เหลือ
หลังจากที่ผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วมได้ออกมาชี้แจงแผนการปฏิบัติในวันนี้
ซึ่งก็คล้ายกันกับเมื่อวานนะครับ
ซึ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้

รวมถึงสภาพน้ำที่ก็ยังคงลดลง
แล้วก็ยังคงรักษาระดับไว้ได้เป็นอย่างดี
แม้ว่าเมื่อวานนี้จะมีฝนตกลงมาอย่างหนักก็ตาม
แต่ก็ไม่เป็นผลนะครับสำหรับระดับน้ำภายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับ
โดยเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
นายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากร ผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วม
ค้นหา สิบสาม ชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ก็ออกมาชี้แจงถึงแผนปฏิบัติการภายในวันนี้
ซึ่งทำให้สื่อมวลชนเองก็รู้สึกดีใจเหมือนกัน
ที่จะได้นำเสนอเรื่องราวดีที่ประชาชนประเทศไทย
แล้วก็ทั่วโลกคอยติดตามนะครับ

ได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
โดยเจ้าหน้าที่ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านถ้ำ สิบสาม คนจากต่างประเทศ
แล้วก็หน่วยซิลอีกห้าคนเหมือนกับเมื่อวาน
รวมไปสิบแปดคนก็ได้เข้าไปภายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนแล้ว

และวันนี้มีหน่วยสนับสนุนเพิ่มเติมเข้าไปด้วย
อาจจะมีการสับเปลี่ยนกำลังพลบางคนที่อ่อนล้าบ้าง
แต่กำลังพลทั้งหมดสำหรับนักดำน้ำที่มา
ณ ขณะนี้เนี่ยมีประมาณ เก้าสิบ คนนะครับก็จะสามารถสับเปลี่ยนกันได้
ตรงนี้ถือว่ามีความพร้อมเต็มร้อยเหมือนกับเมื่อวาน
ส่วนสภาพน้ำตรวจสอบแล้วนะครับระดับน้ำยังคงเป็นปกตินะครับ
นี่ก็เป็นเรื่องราวดีที่เกิดขึ้น
ซึ่งทางผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วมก็ได้ออกมาชี้แจงนะครับ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ทางพลตำรวจตรีชูรัตน์ปานเง่า

ให้ความร่วมมืออย่างดีในการย้ายจุดที่จะนำเสนอข่าว
จากวรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
มาอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตะบนโป่งผานะครับ
แต่อีกส่วนหนึ่งที่ขอร้องสื่อมวลชนเลยก็คือการใช้โดรนในการบิน
ทำข่าวนะครับการบันทึกภาพในขณะที่มีการลำเลียง สิบสาม คน
โดยเมื่อวานนี้ปรากฏภาพโดรนของสำนักข่าวสำนักหนึ่ง
บินขึ้นขณะที่ฮอเฮลิคอปเตอร์กำลังยกตัว
อาจจะเป็นการขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอความร่วมมือจากสื่อมวลชน
ไม่ให้ใช้โดรนในการบินเพื่อเก็บภาพบรรยากาศ
นะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงที่มีการแถลงเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาที่ผ่านมากันครับ
บอกไปแล้วว่าเราได้น้องๆเข้ามาสี่ท่านนะฮะ
วันนี้ก็ขอความคืบหน้ารายงานให้ทราบ
อยู่ดีมีสุขที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะครับ
เมื่อเช้านี้ก็บ่นหิวนะครับขอข้าวผัดกะเพรา
แต่แต่ยังต้อง แยกจากผู้ปกครองหรือแยกจากคนอื่นอีกระยะหนึ่ง
เพราะว่ากังวลเรื่องของการติดเชื้อนะครับ
แล้วก็ทางการแพทย์เองกำลังพิจารณาว่า
จะให้ญาตินะครับเข้าไปเยี่ยมแบบไกลเยี่ยมแบบดูตู้กระจก

กำลังกำลังหารือกับทางแพทย์ที่เชียงรายประชานุเคราะห์อยู่
นี่คือความคืบหน้าแล้วเป็นข่าวดีของพวกเรานะครับ

เมื่อเวลาประมาณ สิบเอ็ด น.เศษที่ผ่านมาเราปฏิบัติการครั้งที่สองแล้วครับ
ขออนุญาตแค่นี้นะครับนะครับ
เราส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยน้องเขา

เร็วกว่าเวลาที่กำหนดประมาณสี่หรือห้าชั่วโมง

ตอบไม่ได้นะครับ ขออนุญาตในในรายละเอียดตรงนี้เป็นการปฏิบัติการนะครับ
แต่ยืนยันว่าข่าวดีก็คือ
สภาพทุกอย่างยังดีเหมือนเมื่อวาน
อากาศน้ำความแข็งแกร่งของน้องเขา
แล้วก็โดยผลที่เราดูจากเมื่อวานนี้แผนต่างๆที่เราวิเคราะห์แล้ว

วันนี้เราคิดว่าเราพร้อมเหมือนเดิม

กี่โมงก็เป็นอีกเรื่องนึงในการปฏิบัติการ มาแวะสูบ ได้ไปพูดคุยกับนายเศรษฐวุฒิปัญญาคำนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองอ้อตำบลโป่งผาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับหลังมีกระแสข่าวที่มีการปิดทางน้ำไหลที่ถ้ำหลวงนะครับรวมถึงการ
ปล่อยน้ำเข้าท่วมที่นาของชาวบ้าน
เป็นผลทำให้ได้รับความเสียหายนั้น
ก็มีรายงานมานะครับว่ามีผู้ใจบุญเนี่ยนะครับแจ้งเข้ามาทางจังหวัดเชียงราย

ให้กับชาวบ้านในจุดที่น้ำท่วมแล้วก็ได้รับความเสียหาย
เป็นการตอบแทนการเสียสละในครั้งนี้
โดยนายเศรษฐวุฒิปัญญาคำผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองอ้อเนี่ย
ก็ชี้แจงกับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบ

พบว่ามีชาวบ้านในพื้นที่ได้รับผลกระทบ สิบเก้า ราย
มีพื้นที่เสียหาย หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ไร่

ก็คือไม่ยอมรับเงินที่มีผู้ใจบุญจะมาบริจาคให้
มีเพียงชาวบ้านที่ยากจนจริง
รายเท่านั้นที่ขอรับบางส่วนนะครับไปฟังเสียงจากผู้ใหญ่บ้านกันครับ
ต้อง ตำบลโป่งผาและในหมู่บ้านหนองอ้อ
ในความรับผิดชอบของหมู่บ้านผมนี่จะเหลือสิบเก้าราย
และมีสิบเก้ามีอยู่สี่ราย
ที่ขอความ ขอค่าชดเชยนะครับ
เพราะว่าฐานะของเกษตรกร ทั้งสี่รายนั้นก็
ฐานะก็เขารู้อยู่ยากจนนะครับ
ก็ต้องลงทุนไปในบางส่วนนะครับ

อีกสิบห้ารายนั้นจะไม่ขอค่าค่าชดเชย
เพราะว่าตอนแรกนั้นเขาก็บอกว่า
ทุกสิบเก้ารายเขาพูดในเสียงเดียวกันว่า
จะไม่ขอรับค่าชดเชยนะครับเพราะว่า
ในส่วนที่ภารกิจช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตนี้สำคัญนะครับ
ผมก็ได้ยินคำนี้ผมตื้นตันใจมากที่
ราษฎรและเกษตรกรที่มีฐานะที่ยากจนและพูดอย่างนี้นะครับว่า

สำคัญ กว่าสิ่งอื่นใดนะครับ
สำหรับพืช ต้นข้าวมันสามารถทดแทนขึ้นมาได้นะครับ

โดยชาวบ้านที่ไม่ขอรับค่าชดเชยเนี่ยบอกเป็นเสียงเดียวกันนะครับ
ภารกิจค้นหาและก็กู้ภัยช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิต
ต้นข้าวที่เป็นพืชสามารถปลูกขึ้นมาใหม่ทดแทนได้นะครับ
ให้ความร่วมมือกับภารกิจครั้งนี้เรียกว่าทุกอย่างเลยนะครับ
ให้กำลังใจแล้วก็เสียสละพื้นที่นาพื้นที่รองรับน้ำนะครับ
คุณผู้ชมครับดูบรรยากาศตอนนี้นะครับ
ที่องค์การบริหารส่วนตะบนโป่งผานะครับ

ผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วมออกมา

ว่าปฏิบัติการได้เริ่มเมื่อ สิบเอ็ด นาฬิกาที่ผ่านมา
และวันนี้ฝนก็ไม่ได้ตกเลยนะครับบริเวณนี้
หลังจากที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงบ่าย
ต่อจากนี้ไปจะไม่มีฝนตกลงมาเพิ่ม
ภารกิจต่างที่เจ้าหน้าที่ได้เริ่มปฏิบัตินั้น

แล้วก็ให้กำลังใจกับเก้าคนที่เหลือด้วยนะครับ
ธีรเดชคงเฉลิมวัดถ่ายภาพยุธยาตุ้มีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากอบตโป่งผาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ
ขอบคุณครับฟ้าฝนเป็นใจนะครับ
ในการปฏิบัติภารกิจครั้งนี้อย่างที่พบศูนย์บอกว่า
ความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
แล้วก็เรื่องของการเยียวยาชาวนาชาวสวนชาวไร่
นายยกรัฐมนตรีก็มีการกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
หน่วยงานในจังหวัดนั้นดูแลพี่น้องชาวนาชาวสวนชาวไร่ด้วยนะครับแล้ว